คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับและรายการ Extra Time Podcast ที่ต้องพูดว่ากลับมาพบกับผมเพราะว่าหายไปหนึ่งซีซั่นโดนโดนขโมยไปหนึ่งซีซั่นเอ้ยไม่หนึ่งซีซั่นหนึ่ง อี พี แล้ว หนึ่ง อี พี กับอีกหนึ่งสัปดาห์ที่หายไปเป็น
วีคนั้นพอดีลาพักร้อนไปอยู่ใต้ใต้ทะเลมา
ไม่ได้ทำรายการ ของผมเนี่ยสองอาทิตย์สองวีค อ่า

ช่วงนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้แบบต่างคนต่างไม่อยู่อะ

ก็เลยต้องงดไปหนึ่งสัปดาห์

ซึ่งตอนนี้ระหว่างที่เราอัดอยู่มีหมอลันนั่งอยู่ด้วยนะ

นิ้วโป้งนิ้วโป้งผมเห็น เห็นอยู่นิ้ว โป้งนิ้วโป้ง โอเคโอ เคโอเค
ก็นิ้วโป้งอยู่ดี นิ้วโป้งอยู่ดี

ครับ พวกคุณเนี่ยนะ นะฮะ
ถ้าเกิดตามเขียนมันก็คือเฟร์นันเดส ใช่เหมือนกับคริสเตียนพูลิซิช อันนี้ก็ทั้ง อะ
ได้ทั้งพูลิซิชและพูลิซิก อันนี้เจ้าตัวพูดเอง อ่าคือถ้าเป็นออกแบบ อ๋ อ
อังกฤษก็จะเป็นพูลิซิก แต่ถ้าเป็นภาษาโครเอเชียคือเขามีเขามีเชื้อ อ่า
โครเอเชียนะก็จะเป็นพูลิซิช ก็คือได้หมด ก็หันทั้งคู่

เออเออเออเออเออ นะครับ
ซึ่งมันพอมันพอมันเจออย่างนี้มันก็แบบ ผมว่าเอาไปให้ใครอ่านที่ไม่ดูบอลอะ
ใช่ใช่ มันก็คือชื่อชื่อที่แบบตามภาษาของเขาอะครับ เออ
ตามภาษาอ่านตามภาษาอ่านของแต่ภาษา

เพราะเขาย้ายมาเขาย้ายมามกราปีสองพันยี่

คือย้ายมาเกมแรกเจอวูฟใช่ไหมที่มันเสมอสมุทร
อศูนย์ศูนย์แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานก็แล้วก็เจอสิ่งที่เรียกว่าโควิด เออ อืม
โลกฟุตบอลก็หายไปยาวเลย
แต่มาแรกๆเขาเล่นดีมากเลยนะ ใช่ เกมแรกเล่นดีมากครับเกมแรก เล่นดีมากครับบรูโน่นี่คือตอนนั้นไม่ได้เล่นเป็น กองแบบไม่ได้เล่น playmaker เล่น กองกลาง อืม

ผมเห็นแล้วแบบโอ้ ฝีเท้าไม่ธรรมดาเลยอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ต้องบอกว่า

ก็ถือว่า ตอบโจทย์แล้วก็เรียกว่าเป็นเรียกว่ายังไงเดีย
เหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมด้วยประการทั้งปวง
อ่าด้วยด้วยณตอนนี้
เขาเรียกอะไรนะมีประเด็นจะย้ายทีมใดนี่แหละ
แล้วก็ด้วยผลงานแล้วก็ ด้วยผลงานด้วยอะ
จริงลูกชอยเป็นเซ็นเตอร์ฮาร์ฟคนที่สี่เลยด้วยซ้ำ
อันนี้ไม่ได้โจ๊กเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
กัปตันกัปตันทีมของพวกเขาก็เป็นเป็นมือห้า
ซึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน

อ่าโอเค ถ้าดูแล้วยิ่งถ้าดูจากทั้งทีมอะ

ตัวเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่เกินกว่าความฝันครับพี่ตะ
อือหือ ไปทางหล่อซะแล้ว เออ

ตอนนั้นก็อายุประมาณสิบขวบครับ
เขาตื่นเต้นกับสิ่งที่เรียกฟุตบอลมาก
มันก็คือเป็นช่วงที่ เรียกว่าฟุตบอล fever ในประเทศอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งที่เขาตื่นเต้นมากกว่านั้นก็คือการที่ได้เห็นนักเตะชั้นนำของยุโรป มาเตะในนามทีมชาติที่ประเทศโปรตุเกส อืม
มันก็พูดง่ายคือคุณเป็นครั้งเป็นโอกาสในไม่กี่ครั้งที่คุณจะได้เจอนักเตะระดับโลก ในแผ่นดินบ้านเกิด ของเราเองอืม

โดยเป็นแฟนบอลควบคู่ไปกับทีมที่ชื่อว่าเบา
วิสต้า อ่าบาวิสต้าก็เป็นทีมบ้านเกิด ของของอ่าใช่แล้วเป็น ทีมบ้านเกิดแล้วเป็นทีมของ ทีมในโปรตุเกสนะครับอ่า ทีมในลีกอ่าโปรตุเกสอืม
ในวัยเด็กสองพี่น้องเคยถกเถียงกันว่า

ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้นะจะมาเล่นกัน โอ้
ใช่ใช่ใช่ อย่างน้อยเมสซี่เขามีแชมป์โลกแล้วครับมัน
มันการันตีมันตอบโจทย์ทุกอย่างแล้ว นะครับ
มันเป็นเรื่องยากมากๆถ้าเทียบกับยุคสมัยนี้ที่
การจะหาเสื้อบอลจากพรีเมียร์ลีกเนี่ย

บรูโน่บอกว่าปัจจุบันมันมีอินเทอร์เน็ต
เราสามารถที่แบบซื้อจากเว็บไซต์ต่างๆ ซื้อ

แต่โปรตุเกสมันก็ไม่ได้มีขายอย่างแพร่หลายเท่าไหร่
จริงเหรอวะ แต่ในไทยเพียบเลยนะ ใช่ครับ อ่าอ่า ในไทยนี่ เพียบเลยนะ ละ
ละในฐานที่เข้าใจ นะครับละในฐานที่เข้าใจ
มันเป็นของขวัญครับมันเป็นของขวัญคือเขาไม่ได้ซื้อเอง
เป็นสีน้ำเงิน ผิดทุกข้อเลย ผิดทุกข้อเลย
ถือว่ามันเป็นของขวัญอันล้ำค่ามากในวัยเด็กเลย นะครับ อ่าอ่า อ่า
แล้วก็เกิดความฝันขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพว่ะ เออ อืม เดี๋ยวนะ ตอนนั้นตอนนั้นกี่ขวบวะ
มึงเพิ่งอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพตอนมึงสิบขวบเองเหรอ โอเคโอเค เออ
แล้วตอนนี้มึงเหรอโอ้ โห อ่า อืม แล้วก็เขาก็มีความฝันว่า
เขาไม่ได้แค่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะแต่เขาอยากเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีก
เพราะต้องบอกว่าหลังปีสองพันอะมันเป็นยุคที่พรีเมียร์ลีกบูมมากๆแล้ว
คือต้องบอกว่านี่ตั้งแต่ ปลายกลางถึงปลายเก้าสิบเป็นพรีเมียร์ลีกมันก็บูมมากๆแล้ว
ใช่คือจริงตั้งแต่ตั้งแต่พวกยุคเราดูบอลมันเริ่มเป็นพรีเมียร์ลีกแล้ว
อ่ายุคยุคยุคยุคผมดูบอลก็ปีเก้าเก้าสองเก้าสี่เก้าหกแถวนั้นอะ ที่ที่ เริ่มดู อืม อ่ามัน เริ่มปีเก้า สอง เออ
แล้วก็มันค่อยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆจนจนจนมันเริ่ม
แล้วยิ่งหลังปีสองพันคือบอลเอ่อเรียกว่าไงดิ โมเมนต์ของฟุตบอลมันเริ่ม shift จากอิตาลีมาที่อังกฤษแล้ว

แต่อยากเล่นที่อังกฤษด้วยนะครับ

คือถามว่าคุณครูผิดไหมในแง่นึงผมก็รู้สึกว่ามันก็มีความผิดอยู่นิดนึงเหมือนกันที่แบบ คุณ เออคุณคุณคือแท อ่าหยุดมโน
แต่ในอีกมุมนึงก็อาจจะต้องมองว่าในเชิงสนับสนุนว่าเฮ้ยเด็กมันมีความฝันเว้ยมันก็ต้องผลักดันหรือสร้างความเชื่อมั่นสร้างแรงจูงใจต่างๆอะไรเงี้ยอ่า
แม้ว่าจะรู้อยู่แล้วว่าปลายทางมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดี นะครับแล้วก็เลือกที่จะไม่ทิ้งความฝันว่ากันเถอะนะครับแล้วก็หมกมุ่นกับสิ่งที่เรียกว่าฟุตบอลอืม
ครั้งหนึ่งในสมัยเยาวชนครับตอนนั้นบรูโน่อายุประมาณสิบห้าปี
เล่นให้กับทีมเยาวชนของบาวิสต้านะครับ
อ่าก็ได้ได้เล่นกับทีมที่ตัวเองชอบด้วย ใช่
ผลจบลงด้วยเกมความพ่ายแพ้ของบาวิสต้า
มาอีกเวนึงครับ ไป ทางฉีกนะครับ ไปทางฉีก แล้ว
ตัวเขาจะเริ่มกลับมาเก็บคิดวิเคราะห์ว่าเขาทำอะไรผิดพลาดในสนามอย่างไรบ้าง
เพื่อที่จะพัฒนาเกมฝีเท้าของตัวเองในแต่ละแมชให้ดีขึ้นเรื่อย

ภาษาอิตาลีก็พูดไม่ได้อายุ ก็น้อยแถมต้องย้ายไปอยู่ประเทศที่แปลกหูแปลกตาไปจากเดิม อืม
จนหลายครั้งเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ give up หรือยอมแพ้กับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้ว
ปลายทางของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่เขาใฝ่ฝัน

เขาจำได้ไม่วันลืมเพราะว่าในช่วงแรกตัวเขาโนเนมาก

เขาก็เลยแบบโอเคจดรายชื่อนักเตะคนนี้น่าจะมีแววนะครับ
เขาเรียกว่าหมู่เกาะแฟโร วงการฟุตบอลรู้อย่างดีว่าทีมนี้คือสมันน้อย

เป็นทีมแบบว่าอ่า แต่ก็ยังก็ยังเจออยู่เรื่อยๆหมูแกแฟโรก็เตะ ตลอด อ่าไม่ก็เตะตลอด
กี่ลูกก็เล่นไม่ไม่ยอมแพ้นะครับ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากมากสำหรับนักเตะดาวรุ่งนะครับ
แต่ก็จะมีหลายคนที่ติดตามทีมชาติโปรตูเกตตั้งแต่ชุดเยาวชน
เป็นนักเตะที่ติดทีมชาติโปรตุเกสมาแทบทุกชุดเลยของเยาวชนนะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เป็นแฟนบอลพันลึก
เป็นแฟนบอลที่แบบติดตามอย่าง ถึงกึ๋น
ก็เคยเป็นกัปตันทีมชาติโปรตูเกตชุดเยาวชน
พาทีมไปสู้ศึกโอลิมปิกเกมที่บราซิลสองพันสิบหกด้วย
เพราะฉะนั้นก็ถามว่าเขาโนเนมไหม
อาจจะโนเนมแต่ว่าถ้าติดตามบอลเด็กมาตลอด

มันทำให้ตัวเขาได้พบกับ

คุณเป็นแฟนบอลแล้วคุณชอบนักเตะคนนี้มาก

คุณได้กลับมาอยู่ในห้องล็อกเกอร์เดียวกับ
ไอดอลของคุณคุณจะรู้สึกยังไง
นั่นก็ลองลองแทนความคิดของตัวเองดูครับ
เขาบอกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลยในการที่เจอกับ

นักเตะที่เรา โปรดมาตลอดแบบอยู่ใกล้ๆเราแล้วอะไร

นี่คือจุดเริ่มต้นอะเดี๋ยวมันจะมีจุดจุดแบบว่าจุดพีคกว่านั้น

ก็มีค่อนข้างเยอะในมุมมองของสื่อ
แล้วก็แฟนบอลในปัจจุบันก็ก็น่าจะคิดคล้ายๆกันก็คือ
เรื่องของ เรียกว่า
เป็นสิ่งที่เขาจะถูกตำหนิมาโดยตลอด
จนถึงปัจจุบันก็ยังถูกตำหนิอยู่นะครับ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของมุมมองแล้วกัน

เวลาแบบผมผมเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ย

คือนักเตะสไตล์แบบมุ่งมั่นแล้วก็จะโวยวายเยอะดู inner จัดมันก็ดูน่าหมั่นไส้แหละ
คนหนึ่งที่แบบผมชอบพี่ซอมาตลอดนะ คือผมอะบอกว่าวันนั้นที่เขาเล่าให้ผมฟังอะ
ผมก็บอกเขาว่าแต่นี่มันคือบุคลิกของสตาร์
คือจริงไม่ได้ไม่ได้ยกยอเขานะแต่แค่รู้สึกว่าเนี่ยมันคือสตาร์ไง
วิธีการแบบ คือมันต้องเด่นอะมันต้องมีสักอย่าง ใช่ไหม
แต่ผมหาสุดคือตรงที่ที่พี่ซอบอกว่าเข้าใจแล้วว่าเป็นคนดีกู
ใช่นั่นแหละบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เห็นบูโน่เล่นนะ
กูเข้าใจแล้วทำไมคนเกลียดกูนะ เออเออ ใช่ใช่ เออเออ นะครับ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องของความเกลียดที่หลายคน อ่า
พูดถึงบรูโน่บรูโน่บอกว่าเขาไม่ได้สนใจหรอก

เป็น passion ที่เขาถูกปลูกฝังจากพ่อมาตั้งแต่เด็ก
เขาก็คือพูดง่ายๆคือเขาไม่อยากผิดพลาดในสนาม อืม
เขาพร้อมที่จะสู้ในทุกๆจังหวะของเกของ เกมนะครับอืม อืม
เขาก็เลยไม่สนใจว่าใครจะเกลียดใครจะไม่ชอบอะไร
เขาขอแสดงออกในสิ่งที่เขาเป็น
เพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย มันจำเป็นกับทีมมาก
เพราะว่าทีมต้องเล่นดีด้วย อืม

แต่มันต้องอยู่ที่ว่า ทีมต้องชนะ
เขาต้องสร้างผลงานที่ดีกับทีม
มันก็เป็นสิ่งที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเขาก็เลยไม่สนใจว่า

สตาร์ด้วยซ้ำ อย่างที่บอก อืม
เหมือนโรนัลโดช่วงแรกที่สับคนก็ด่า
เราก็ด่านะ จริงไอ้นี่อีกคนของแมนยูอ่า

มันก็คือบุคลิกแบบนี้ความมุ่งมั่นความความเยอะ
ดูมองเข้าไปแล้วดูแบบเอ้ยนี่มันอะไรนักหนาวะ
ครับ เออแต่ ที่แอนโทนีผมชอบนะ นะครับ ก็
แอนโทนี่แอนโทนี่ชอบจริงจริงเคยซื้อมาอยู่อยู่ในเกมตัวเองด้วย

เราไว้ทำทำให้เขาอีกไหม

หลังจากที่บรูโน่ค้าแข้งกับ Sporting Lisbon ประมาณสามปีนะครับครับ

คือคุยกันตั้งแต่หน้าร้อนแล้วไปจบตรงหน้าหนาวอะ อืม
แต่เขาเป็นเหมือนแบบ ผู้มีอิทธิพลนอกการเจรจา
ที่สามารถจะคุยกับได้กับทั้งสามฝั่ง
จากนั้นก็น้ำตาของสองพี่น้องก็ไหลอาบแก้มเลยครับ

ส่วนคนสุดท้ายที่บรูโน่โทรไปก็คือคุณพ่อ

ข่าวนี้ให้ทราบว่า ว่าตอนนี้สิ่งที่พ่อช่วยผลักดันในวัยเด็ก
ซึ่งพ่อลูกก็ร้องไห้เหมือนกันซึ่งก็เข้าใจได้นะ

ซึ่งจริงก็ต้องบอกว่ามันเป็นมันก็คือมันเป็นความฝันของเขาอะครับพอ
พอมันได้ย้ายแบบไปอยู่ในทีมในฝันเนี่ยมันก็ผมว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจมากนัก

ใช่ไหม แม้ว่าจะร้องมาแล้วกี่ รอบก็ตามนะแต่ แบบได้ย้ายมาแล้วแบบมันเป็นมหากาพย์ด้วยกว่าจะจบอะอืม อืมอืม
เพราะถ้าจำกันได้นะครับตอนช่วงที่บลูโน่มีข่าวมากกับแมนยูไนเต็ดอะ
แล้วดีลมันล่มไปอะ ตอนนั้นบรูโน่มีเกมเตะทีมชาติแล้วบรูโน่ร้องไห้นะ อืมอืมอืม
แต่ผมจำไม่ได้ว่าร้องไห้เพราะเรื่องดิวล่มหรือเปล่านะ
หรือร้องไห้เพราะว่าโรนัลโดไปทำอะไร
ไปยังไม่ทำตอนนั้นแหม นะครับ
สุดท้ายบลูโน่ก็ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโรนะครับอ่า
เงื่อนไขต่างๆ ที่จะเพิ่มไปอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร นะครับ อือฮึ
ส่วนเรื่องท่าดีใจหลายที่หลายคนสงสัย ว่าแบบไอ้ท่าปิดหูของบรูโน่มันคืออะไร อืม
เขาบอกว่าเรื่องนี้มันมาจากลูกสาวของเขานะครับ
ตอนที่ภรรยากับเขาบอกให้ลูกสาวเนี่ยเก็บของเล่นให้เป็นที่
เธอก็จะเอามือปิดหูไม่ฟัง แสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน อืม
บรูโน่บอกเออมันดูตลกดีก็เลยหยิบไอ้ท่าเนี่ยมาเป็นท่าดีใจ

นี่ผมเอาพี่ตั้มมาผิด อี พี บอกว่า
มันควรต้องเป็นหมอรันไหมวะ นะครับ เออ
ตอนนี้บูโน่เฟรนันก็คือกัปตันทีมของ
เต็ดที่เต็มไปด้วย passion นะครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะส่งมอบพลังงาน
ความเชื่อมั่นต่างให้กับเพื่อนร่วมทีม
แล้วก็แฟนบอลที่อยู่ข้างสนามนะครับ
ก็ต้องบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งของ นักเตะ
ที่ เดินตามความฝันของตัวเองได้เป็นนักบอลอาชีพ แล้วก็วันหนึ่งได้มาเป็นสมาชิกของทีมที่เขา เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่เด็ก นะครับอืม อืม
คิดว่าเพราะว่า คือเขาเขาชอบอะทีมรัก แล้วก็มาอยู่ ทุกอย่างมันคือใช่หมดเลย
แบบกูเป็นกัปตันทีมนี่แม่งมีไอดอลอยู่ในนั้นอะ ก็เพี้ยนก็เพี้ยนเกินนะสำหรับบาง คนใช่ อืม
ซึ่งความตอนนั้นทุกคนก็คงจะมองว่าเฮ้ย ยังไงโรนัลโดก็น่าเป็นกัปตันปะวะ
ทำไมถึงแบบบรูโน่ได้สวมปลอกแขนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ มันก็มันก็เก๋าอะ

ก็เป็นเรื่องดีของทางตัวบลูโน่เอง
แล้วตอนนี้ก็เป็นกัปตันทีมแบบ

ตอนนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบอย่างเป็นทางการแล้ว

พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับพลังอันใหญ่ยิ่ง ใช่ใช่
นั่นแหละมันก็โหนี่คือ
แต่ต่อให้แซะให้แซวยังไงก็แต่ก็ขนลุกกับ
อะมันไม่ใช่จบมันยังไม่จบแต่ว่ามันมันก็มาถึงจุดที่แบบ
พีคสุดแล้วก็สวยงาม เออของของของชีวิตฟุตบอลของ ใช่
เขาคาดหวังอะไรไม่รู้แต่ว่าเออ ผมไม่รู้เหมือนกัน เออ
ดูจากเล่นแล้วคาดหวังอะไรเดาไม่ได้จริงๆ แหมช่วงนี้คุณก็แซะเก่งนะครับ โอ้
สองเกมไม่ไหวจริงๆคือผมว่าคุณต้องดูอะ อะไรวะ
เพราะช่วงนี้ช่วงนี้พอดีว่าเพื่อนมาดูบอลด้วยกันบ่อยครับ
มันก็จะกลายแบบเราได้ดูบอลทุกแทบจะทุกแมตช์
กับ playmaker ที่เล่นแบ็คได้
ผมอยากดูการแซกเหมือนกันนะนะ
แม่งจบจบ เผลอๆจะได้บัลลงดอร์นี่ รู้เลยอันนี้คือเต็มไปด้วยความประชดประชัน ไม่มีความจริงอยู่ในนี้แม้แต่นิดเดียว โอ้พอเอ้ย อะเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน กับเผื่อจะมี อี พี หกสิบหก ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน นะครับนี่เป็นเนี่ยลิเวอร์พูลที่ซื้อตัวได้เยอะๆเพราะเทรนต์เพราะเขาคือบ่อน้ำมันของทีม นี่เห็นไหมเรารวยเราไม่ต้องมีซีกจากซาอุมาซื้อเรามีครับ มีมีมีมีมีข้อมูลมีข้อมูล
น้ำมันเป็นของตัวเอง เอ่อใครที่เป็นแฟนเทรนต์เชิญด่าพี่ตาเต็มที่นะครับช่องคอมเมนต์รอคุณอยู่ ทัวร์เชิญลงเลยครับ อ่าโอเค อี พี บรูโน่แฟร์นัน ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าอีกหนึ่ง อี พี คือ คือ ใครครับคือใครเรา spoil เลย เดี๋ยวเราจะต่ออีกหนึ่ง อี พี เลย เพราะเดี๋ยวผมจะไปต่างประเทศ อีกแล้วอ่าเป็นผู้รักษาประตูที่ผมเชื่อว่าดีที่สุดในโลกตลอดกาลเลยเขาคือจานลุยจิบุฟฟอน เราจะคุยกับเขาอีกหนึ่ง เฮ้ย อ๋อ
หรือในช่องทางต่างๆที่ Service Podcast ที่คุณฟังนะครับยังไงก็ อี พี นี้ขอร่ำลากันไปก่อนนะก็ อี พี หน้ามาพูดคุยกับ แขกรับเชิญที่เคยมาแล้วนะ จารุจิบุ ฟฟอนนะครับ สำหรับวันนี้ร่ำลาไปก่อนสวัสดีครับ ผม ครับผมเออใช่ใช่ใช่สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราว